ไปดูคนนี้นะฮะก็ต้องเลือกทางผิดเพราะว่าเขาตกงานเขาบอกแบบนั้น
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีนะครับไปจับตัวอดีตกุ๊ก
ปลอมเป็นพระเหมือนกัน นี่ อีกแล้ว
ปลอมเป็นพระเจ้าตัวสารภาพ
ก็ตกงานถูกเลิกจ้างโควิดสิบเก้ามันทำพิษ
ครับนายสมชายชมเชยนะครับอายุห้าสิบปีนะครับ
ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะถูกตำรวจภูทร เมืองอุดรธานีเนี่ย
จับกลุ่มได้ที่บริเวณห้องน้ำหลังสำนักงานปรายศนีย์อุดรธานี
เมื่อวานนี้ครับหลังจากมีพลเมืองดีเนี่ยแจ้งบอกว่าเห็นพระปลอมนะครับ
เข้ามาเปลี่ยนชุดในห้องน้ำนะฮะ
แล้วเมื่อมีเจ้าหน้าที่ตรวจค้นกระเป๋าผ้าของนายสมชายเจอครบเลยก๊อฟเอ้ย

จีวรสบงอังสะรัดประคด ครบไหมเนี่ย

เออนะอยู่ในกระเป๋าครับแต่นายสมชายไม่มีหลักฐานใบสุทธิมายืนยันว่า
อุปสมบทเป็นพระภิกษุจริงนะครับตำรวจจึงคุมตัวไปสอบสวน
นายสมชายรับสารภาพทั้งน้ำตาบอกว่าเขาเคยเป็นกุ๊กนะ
อยู่ร้านอาหารในกรุงเทพมหานคร
แต่ถูกเลิกจ้างเพราะว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยฮะเขานั่งร้องไห้อยู่
ตกงานเลยกลับบ้านที่ร้อยเอ็ดแต่ก็ไม่มีเงินใช้จ่าย
ก็เลยคิดปลอมเป็นพระเพราะอย่างน้อยก็จะทำให้มีข้าวกิน
หากขึ้นรถโดยสารก็จ่ายแค่ครึ่งราคา
แถมยังมีปัจจัยจากญาติโยมบ้างด้วยนะฮะเขาอ้างแบบนี้
เขามาอาศัยอยู่บ้านเพื่อนครับในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
แล้วก็ทุกเช้าเนี่ยก็จะมาเปลี่ยนชุดนุ่งห่มจีวอน
ที่บริเวณห้องน้ำนี้ก่อนจะออกเดินไปตามตลาดตามชุมชนนะครับ
พอได้เงินหรือว่าอาหารจากชาวบ้านมาที่มาใส่บาทเนี่ย
ก็จะกลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นปกติเป็นคนปกติเป็นคารวาสเนี่ย
ทำแบบนี้มาสองสามเดือนแล้วล่ะแล้วก็สลับ ไปมาทำแบบนี้
ระหว่างอุดรบ้างร้อยเอ็ดบ้างนะครับ
โดยไม่คิดว่าจะมีคนมาสังเกตแล้วก็ไปแจ้งตำรวจ
ด้านนายปราโมทธัญพืชนะครับท่านรองผู้ว่าราชการ
จังหวัดอุดรธานีสั่งให้ตำรวจนะควบคุมตัวในสมชาย
มาถ่ายรูปมาทำประวัติแล้วก็ว่ากล่าวตักเตือน

หากยังก่อเหตุซ้ำอีกนะครับก็จะดำเนินคดีต่อไปซึ่งนายสมชายก็รับปากบอกว่า จะกลับไปขอบวชเป็นพระจริงๆให้ถูกต้องนะฮะเพราะว่าหมดหนทางทำมาหากินแล้ว